ทีนี้คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกค่ะว่าเราได้มีการไปสัมภาษณ์พิเศษนะคะ
คนพิเศษจริงให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีเป็นที่แรกเลยนะคะ
ภรรยาท่านผู้บัญชาการหน่วยซิลนะคะท่านผบหน่วยซิลเคยบอกเอาไว้แล้วว่า
ทุกคนก็กลัวท่านนะคะคนนี้คนเดียวที่ไม่กลัว
แล้วก็ให้คำแนะนำกับท่านหลายเรื่องมากจริงนะคะ
แล้วเราก็เพิ่งรู้ว่าอีกหนึ่งหน้าที่ของภรรยา
ที่เราตามรายงานข่าวกันนั่นนั่นแหละ
คือต้องบอกว่าได้เจอตัวจริงที่เชียงรายคือสตรองมาก
แล้วก็คือสมเป็นภรรยาพบหน่วยซิลอะค่ะ

เราจะเข้าไปสวัสดีก็ยังเกรงว่าแบบเอ๊ยังไงดีนะ

ภรรยานี่แหละคือผู้ผลักดันที่ดีที่สุดนะคะ ทีนี้ไปดูการสัมภาษณ์พิเศษในครั้งนี้ค่ะถูก

ก็ มันก็ เป็นภาวะการทำงานปกติเนาะเราก็ทำเต็มที่ไม่ว่าในฐานะไหนนะคะ
ถามว่าเหนื่อยไหมก็โอเคอาจจะแบบไม่ได้พักเท่าที่ควรใช่ไหมคะเวลานอนก็ไม่ได้นอน

ก็ถึงเวลาจบงานเสร็จแล้วเราได้มาอยู่นิ่งๆสักแป๊บหนึ่ง

ได้ใช้ชีวิตชิวๆแล้ว ยังเลย ยังค่ะ

เมื่อวานก็ไปงานพระราชทานเพลิงศพ
แล้วก็พอหลังจากนั้นก็กลับมาเมื่อคืน
แล้วก็มาเนี่ยแหละค่ะ ค่ะ อืม
ท่านผบ.ได้นอนเต็มอิ่ม
ก็ได้นอนมากกว่าตอนอยู่ในพื้นที่
เพราะตอนอยู่ที่นั่นเราจะกลับโรงแรมกัน

ตีสามแล้วก็หกโมงเช้าก็ต้องตื่น
เพราะว่ามีประชุมผบ มีประชุม ค่ะ

หมายถึงว่าทีมงานเนี่ยค่ะเขาก็ต้องเตรียมตัว
ที่จะลงถ้ำก็ต้องมาบรีฟทุกเช้า

ก็แล้วแต่แบบตามสายงานของตัวเอง

เขาเรียกว่าอะไรชี้แจงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
จากทีมงานที่ทำงานอยู่ในถ้ำ
ให้ทางข้างบนที่ระดับคอมมานด์เนี่ย
เขา รับทราบ
จริงๆ จริงๆ เราไม่ได้ คุยกันเยอะ ค่ะ หน้างานนี่เครียดมากค่ะ
แต่ก็หน้าที่เขาเขาก็ทำเต็มที่ใช่ไหมคะ

จะได้กินข้าวก็แบบไม่เป็นเวลา

เพราะว่าพี่จะแยกไปอยู่ในถ้ำ
บางทีพี่ก็ ลงไปเก็บภาพในถ้ำ อืม ค่ะ

คือจริงๆมันเป็นสไตล์ของชีวิตพี่อยู่แล้วอะ
กินง่าย กินอะไรก็ได้ ค่ะ

ไม่ต้องมาแบบอะไรกันพูดกันมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ค่ะ มันเป็น มันเป็นสิ่งที่เรียกขวัญ ของคนทำงาน ค่ะ
ต้องคือจริงๆจะบอกว่า

พี่ใช้คำว่าระดมพลังทุกอย่างที่มีอยู่ในโลกนี้นะ
ทั้งพลังคนพลังที่เรามองไม่เห็น
พลังจิตอะไรทุกอย่างมาช่วยกันทำงานนี้
มีคนพูดถึงเรื่องลี้ลับ

ก็มีค่ะ มีมีแต่ว่า อืม
มนุษย์กบทุกคนก็ต้องผ่านเขาเรียกอะไรอะ

เพราะว่าเขาจะต้องไปทำงานตรงนั้น
แม้ว่าภาวะพื้นที่ที่ดำน้ำเนี่ย
จุดที่ดำจากโถงสามไปถึงพื้นที่ที่เด็กอยู่
น้ำมันจะขุ่นแล้วก็ทัศนวิสัยเนี่ยมันจะมืดมากค่ะ
ส่วนมากเป็นอะไรที่เจอค่ะ

เสียงเรียก เดินเงา เป็นยังไง พี่? อืม
มันก็มีหลาย ๆ แบบ น้องๆก็อาจจะ มี อืมค่ะ

แต่เราทุกคนก็ไม่อยากจะไปพูดถึงตรงนั้นเนาะ
ก็ให้มันแบบเป็นเรื่องอันนี้ไป
แต่ก็บอกแค่ว่ามีพลังทุกอย่างจริงๆ

ออกมาท่านผบนี่อยากทานอะไรเป็นพิเศษและได้ทานหรือยัง

ส่วนมากเห็นท่านบอกว่าอยากกินอาหารใต้ชอบกินอาหารใต้

คือไม่ถนัด อืมค่ะ

ก็ซื้อทานกินข้างนอกบ้าง
แต่อาหารของทหารเรืออร่อยนะคะ
วันที่อยู่ที่พื้นที่ทำงานเนี่ย
เราก็จะมีอาหารพระราชทานของโรงครัวใช่ไหมคะโรงครัวพระราชทาน แล้วก็ค่ะ
อาหารที่แบบคนนำเข้ามาให้เยอะมาก
กินอิ่มแบบ เยอะมากค่ะ อาหารอร่อย ใช่ค่ะ แต่คนไปอยู่ในถ้ำเนี่ยอย่างที่บอกอะภาวะ อืม อาหารอร่อยด้วยหน้าถ้ำ ค่ะ

เวลาคนปีนไปที่สูงอย่างเอ
เวอเรสต์อย่างฮิมาลัยอะเขาจะมีอาการอย่างนี้ ค่ะอืม
พี่เอ้ยเป็นไอดอลของผู้หญิงหลาย ๆ คนอยู่
เพราะว่าดูเหมือนแบบแข็งแรงเข้มแข็ง
แสดงว่าเป็นคนที่รักษาสุขภาพ
ก็ โชคดีมั้งพี่ก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดจะประมาณนั้น
แต่โชค ดีว่าจะเดินทางไปไหนไม่เคยป่วยในระหว่างการเดินทาง ค่ะ
อาจจะแบบมีภูมิต้านทานเยอะ รับเชื้อทุกอย่างมาไว้ในตัว

แสดงว่าออกกำลังกายเป็นปกติอยู่แล้ว

อกจะออกเต็มที่จริงๆก่อนที่จะเดินทางทั้งสองอาทิตย์
ถ้ารู้ว่าเราจะไป สมมติว่าเนี่ยจะไปปีนเขา
จะไป เดินแทร็กอย่างเงี้ยค่ะสักสองอาทิตย์ ค่ะ
ก่อนหน้านั้นถึงจะเริ่มแบบฟิตขึ้นมาหน่อยนึง
ให้หัวใจมันแบบเตรียมหัวใจนิดนึง
แต่พี่ไม่ได้เป็นคนแบบเข้าฟิตเนส
ไม่ได้ เป็น ขนาดนั้น ช่วงนี้อืม เห็นภาพในเพจพี่มีออกกำลังกายก็นึกว่าพี่

ก็ถูกจับเข้าพอดีที่หน่วยมีใช่ไหมคะมีมีแบบห้องเวท
ก็เลยโอเคเป็นโอกาสที่เราจะได้เข้ามาฟิตตัวเองด้วยค่ะ อืม

มาถามการเป็นแอดมินเพจ

ค่ะณตอนนี้โหยอด follow เกือบสองล้าน

คือดีใจที่ว่าเราได้ทำเพจเนี่ยให้เป็นที่น่าเชื่อถือ
แล้วก็เป็นสื่อที่ทุกคนเนี่ยจับตามองว่าข้อมูลจากเพจเนี้ย
มันคือข้อมูลที่เขาเชื่อถือได้
เขาก็จะเฝ้าว่าเมื่อไหร่เพจนี้จะแบบพูดอะไรออกมา
ก็คิดว่ามันก็บรรลุวัตถุประสงค์แล้วนะ
ส่วนยอดเข้ามาเท่าไหร่จริงพี่ไม่ได้ให้ ตื่นเต้นหรืออะไรกับตรงนั้น
มันคือผลที่เกิดจากสิ่งที่เราทำมากกว่า
เราทำอะไรไปเราก็จะมีผลกลับมาอย่างนั้นค่ะ
ยอดมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็ได้แต่บอกน้องๆว่า
ณวันนี้เนี่ยมีคนเราทำอะไรก็ตามเนี่ยคนเขาเฝ้าดูเรา
เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันที่พี่
คือผบเนี่ยหมดวาระจากหน่วยนี้ไปเมื่อไหร่

เพราะฉะนั้นคนที่จะมาดูแลเพจตรงนี้ก็โอเค
จะต้องแบบใส่ใจในเรื่องพวกนี้

และเป็นที่ติดตามของสังคมอะนะคะ
ก็ช่วงเวลาที่มีนับจากนี้ก็คงจะต้อง
เทรนน้องๆให้เข้ามารับช่วงตรงนี้ไว้ต่อ

ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้
มีอะไรอีกหลายอย่างที่ยังไม่ได้ทำ

อยากทำ เอาทำ

ตอนนี้ถามว่าอยากทำอะไรอีก

เหมือนถ่ายทอดประสบการณ์ตัวเองให้น้อง
ให้น้องในแง่ของถ้าเป็นสื่อมวลชนเนี่ย

ก็อยากให้น้องสื่อมวลชนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้
พี่ทำงานไม่ได้เป็นเขาเรียกอะไรไม่ได้เป็นไปตามทฤษฎีเนาะ
อย่างการทำงานรายการของพี่เนี่ย

ถามว่าจะไปเจออะไรพี่ก็ตอบไม่ได้
มันเป็นการที่แบบถ่ายทอดสิ่งที่เราเห็น
การเดินทางที่แบบเป็นเรียวจริง

เพราะฉะนั้นเนี่ยทฤษฎีสำหรับพี่เนี่ย

อันนั้นก็คืออยากให้คนรุ่นใหม่

แล้วก็ในฐานะที่เป็น
ภรรยาของผู้บังคับบัญชาหน่วย ค่ะ

ให้น้องๆที่แบบในอนาคตเนี่ย
ภรรยาของน้องๆรุ่นต่อไปที่จะต้องขึ้นมา

ให้เขาได้เรียนรู้ว่าเมื่อเขามายืนตรงจุดนี้
สิ่งที่เขาควรจะทำคืออะไร

เขาเรียกอะไรอะเป็นพลังสำคัญเลยนะ

หรือว่าของน้องที่รุ่น
ระดับอาวุโสต่ำกว่าลงมานะ คะ ค่ะ

อย่างที่บอกนะงานมนุษย์กบเขาจะรับ

เราก็มีหน้าที่ที่ต้องแบบดูแล
ดูแลคนที่อยู่ที่บ้าน

ที่ผบหนุ่มๆก็ไม่บอกเหมือนกัน ไม่บอกค่ะ

ตามภูมิภาคต่างๆของประเทศ

แล้วบางคนเนี่ยภรรยาท้องภรรยาใกล้จะคลอด

เขาไม่บอกกันเลยอะ มันก็อาจจะมีบ้าง

เรียนรู้ว่างานของสามีเราเนี่ย

ร่วมโต๊ะกันไม่ใช่ค่ะครอบ
มนุษย์กบไม่ใช่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นมันจะมีผลกับลูกๆด้วย
อย่างลูกพี่เนี่ย เขาพี่ก็เดินทาง
แฟนพี่ก็อยู่สัตหีบสมัยที่ยังแบบ เป็นเนี่ยนะ นั่นสินั่นสิ
เขาก็ต้องไปประจำออกไปตามแบบปฏิบัติตามพื้นที่ต่างๆ
ลูกพี่ก็เลี้ยงมาแบบเลี้ยงกันทางโทรศัพท์อะไรอย่างนี้

เราก็ต้องอธิบายให้ลูกเข้าใจว่าเออเราเป็นอย่างนี้นะ
พ่อกับแม่เป็นอย่างนี้เนี่ยค่ะ
สำหรับพี่เอื้อยคือทำข่าวในในแนวนี้มาตลอดทราบอยู่แล้ว
ว่าจะต้องเป็นแบบ นี้ชีวิต แบบนี้ ใช่ บังเอิญ
พี่คลุกคลีกับ กับหน่วยนี้มาตั้งแต่ ก่อนพี่แต่งงานค่ะ อืม
ก่อนที่จะแบบมาเป็นแฟนกับ ผบ.ค่ะ เพราะฉะนั้น
ค่อนข้างที่จะเข้าใจเนื้องานของ ของนักทำลายใต้น้ำจู่โจมอะนะคะ ว่า อืม

เห็นคนที่แบบว่าข้างนอกดูแข็งกล้าว มีความโรแมนติกมั้งไหม?

ของพี่เหรอ ไม่ค่อย พี่ไม่รู้โรแมนติกคืออะไร ค่ะ อาอา
แต่ว่าการที่ผบ.พูดถึงพี่ในวันนั้นเนี่ย
ก็เพิ่งได้ยินนี่แหละ ค่ะ อืม
อย่างที่บอกอะเราไม่ต้องคุยกันเยอะ ค่ะเราก็จะแบบ ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรคืองานของพี่ผบก็รู้ว่าพี่ไปไหน
ไปไหนไปเจออะไรใช่ไหมคะแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้บอกว่า
เป็นห่วงนะหรือแบบไปไม่ได้นะหรืออะไร

นี่แหละค่ะได้เปิดใจแบบบรรยากาศสบายนะ

ใช่พี่เจี๊ยบบรรณาธิการข่าวการเมืองไปสัมภาษณ์เองเลยนะคะ